สำหรับประเด็นในต่างประเทศที่น่าสนใจในช่วงนี้นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดรถยนต์กลางกรุงอังการาของประเทศตุรกี
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบสี่ คน และได้รับบาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
ทางการตุรกีเชื่อว่าจะสามารถเปิดเผยรายชื่อผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้
ภายในวันนี้นะคะหากกระบวนการสอบสวนเสร็จสิ้นค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของตุรกีเปิดเผยว่าระหว่างการแถลงข่าวผ่านการถ่ายทอดสดนะคะ
เป็นการแสดงความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถเปิดเผยรายชื่อของกลุ่มที่อยู่เบื้องหลัง
การก่อเหตุระเบิดรถยนต์ที่เขตคีซิเล่ใกล้กับศูนย์กลางขนส่งสาธารณะและย่านการค้าในกรุงอังการาเมื่อวานนี้
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสี่ คน บาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนได้ภายในวันนี้
ภายหลังจากที่กระบวนการสอบสวนทั้งหมดเสร็จสิ้นค่ะ
ขณะที่นับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาเปิดเผยว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้
ซึ่งเป็นพรรคการเมืองผิดกฎหมายที่หวังจะแยกตัวออกจากตุรกีมานานหลายสิบปี หรือว่ากลุ่มเครือข่ายค่ะ
พร้อมเรียกร้องให้สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และกล่าวว่าตุรกีจะใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองจากเหตุโจมตีในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
เช่นเดียวกับสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวนะคะที่ร่วมกันประนามเหตุโจมตีครั้งนี้
พร้อมทั้งแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัวและญาติของผู้เคราะห์ร้ายอีกด้วยค่ะ